รัชวินกันหน่อยค่ะช่วงนี้ออร่าเจ้าสาวจะจับนิดนึงนะคะ
เพราะว่าใกล้เต็มทีแล้วกับการแต่งงานนั่นเองนะคะ
วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะจ๊ะ
ใกล้วันสำคัญทั้งคู่ก็ยิ่งมีโมเมนต์หวานให้ได้ชมกันนะคะ

ล่าสุดเนี่ยเพิ่งควงกันไปทริปภูเก็ตค่ะ
ใกล้ชิดธรรมชาติสัมผัสแสงแดดสายลมชำกันเลย
คุณก้อยก็เลยถูกแซวว่าแหมเป็นเจ้าสาวสายถึกค่ะ
ส่วนงานแต่งตอนนี้เตรียมงานไปก็เกินครึ่งแล้ว
แลนฮันนิมูลก็มีแล้วด้วยเช่นกันนะฮะ
กระซิบมาด้วยว่าหลังจากแต่งเจ็ดวัน
ลุยฮานีมูลให้เต็มที่ทันทีจุก
คือพี่ตูนเขามีแพลนว่าหลังจบงานแต่ง
เขาจะชวนลงไปฮันนิมูล
เหมือนกับเทรนเรื่องสุขภาพสำหรับบ่าวสาวไปในตัวอะไรอย่างนี้
ก็เป็นคอร์สบ่าวสาวในแบบก้อยกับพี่ตูน
ถึกมาก
ชอบแบบนี้นะขนาดขอแต่งงานยังขอในยิมเลย
จุดที่จะไปหวานสวยนี่ก็น่าจะไม่มี
คงไม่ถึงขั้นเข้าคอร์สค่ะแต่ว่าก็อาจช่วงใกล้งาน
อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงอะไรอย่างนี้
ถามว่าพร้อมไหมก็มันก็ยังมีหลายอย่าง
ที่ยังต้องเตรียมอยู่อะไรอย่างนี้
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะสักห้าสิบได้ค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะทยอย
สมแล้วก็เป็นเจ้าสาวสายถึกจริงนะ
ฮันนีมูลเข้าไปทะลงทะเลไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม